ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมคะชาวบ้านต้องหนีตายกว่าร้อยชีวิตหลังจากที่มีเพลิงไหม้
ต้นตอเพลิงไหม้เนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นสองคูหา
ตอนแรกเหมือนเพลิงจะสงบจะเสียหายแค่สองคูหา
แต่แล้วจู่ๆปรากฏว่าโอ้โหพี่คอปรู้ไหมคะใน เวลาต่อมามันลุกลามไปกว่าสามสิบคูหาเลยค่ะ ฮะ

คุณผู้ชมคันที่เป็นนาทีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะ
ที่มีการระดมรถน้ำดับเพลิงกว่าห้าสิบคัน
เข้ามาฉีดน้ำเพื่อระงับเหตุนะคะอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ
ย่านตลาดโซนเศรษฐกิจกลางเมืองชัยภูมิในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ
ทีนี้เบื้องต้นเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาเบื้องต้น
เดี๋ยวจะไล่เลียงก่อนว่าตอนแรกอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นสองคูหามีไฟไหม้
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสักประมาณโอ้โหสองชั่วโมง
กระทั่งฉีดน้ำและเพลิงสงบลงแล้ว
ตอนแรกเนี่ยความเสียหายสองคูหา
ทีนี้ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะพอเพลิงสงบลงในช่วงหนึ่งทุ่มของเมื่อคืนนี้

ปรากฏว่าทุกอย่างก็เหมือนกับจะสงบลงแล้ว
แต่แล้วจู่ปรากฏว่าเวลาผ่านไปสักเจ็ดชั่วโมง
ประมาณตีสามที่ผ่านมาของวันนี้ค่ะ
จู่มีชาวบ้านได้ยินเสียงระเบิดดังตุ้มต้ามสนั่นจากบ้านต้นเพลิง
ก่อนที่จะมีไฟลุกไหม้แล้วก็ลุกลามไปตามอาคารใกล้เคียงนะคะ
จนกระทั่งวอดกว่าสามสิบคูหา
เนื่องจากว่าบริเวณนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี
เพราะว่ามีการปลูกสร้างด้วยไม้ไม้แล้วก็มองไหม้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็โหม

ชาวบ้านต้องหนีตายกันกว่าร้อยชีวิตนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า
ต้นสายปลายเหตุจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
ส่วนความเสียหายเนี่ยตอนนี้สามสิบคูหา
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
อันนี้คือทรัพย์สินชาวบ้านเสียหายไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะ
ขณะที่นายสมบัติค่ะรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะคะ
ท่านระบุว่า เบื้องต้นได้มีการควบคุมเพลิงในวงจำกัดเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเตรียมตั้งโต๊ะเพื่อลงทะเบียนความเสียหาย
ซึ่งคร่าวๆตอนนี้ก็คือครัวเรือนทั้งหมด สามสิบ คูหา
ส่วนต้นสายปลายเหตุเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามันเกิดอะไรกันแน่
ยังไงให้กำลังใจผู้ประสบภัยด้วยนะคะ